เฮ้ย ทำเป็นเต้นอยู่ในนาข้าวแบบนี้ ดีนะใส่รองเท้าบูทมา
บอกว่าใครหลายคนเต้นในนาข้าวอย่าเท้าเปล่าเด้อเดี๋ยวเป็นโรคฉี่หนู
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้ฝนเยอะพอฝนตกลงมาชาวนาเขาก็ชอบแล้วค่ะ
สำหรับการเกษตรนะนะแต่น้ำมันขังโรคฉี่หนูมันจะตามมานะคะ
ฝนช่วงนี้ยังเยอะอยู่เลยโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้
ฝนค่อนข้างเยอะค่ะเกิดขึ้นได้ทั่วไทยเลย
และตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำอะเนาะอุ้ยร่องฝนก็ไม่อยู่แล้วนะ
เขาไปอยู่ที่ประเทศเวียดนามและประเทศลาว
แต่เรายังคงมีลมมรสุมประจำฤดูที่พัดพา
เอาความชื้นจากทะเลอันดามันเข้าไปสู่พื้นที่ค่ะ

พอลักษณะที่เกิดขึ้นแบบนี้
ก็ต้องระมัดระวังคลื่นในทะเลอันดามันด้วยนะคะ
ส่วนสภาพอากาศเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นอย่างไรบ้าง

ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เลยนะคะ

ก่อนฝนตกอุณหภูมิค่อนข้างร้อนอบอ้าว
สำหรับพื้นที่รุ่มระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ

ฝนฟ้าขนองอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

ภาคใต้ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

จุดที่มีฝนทะเลคลื่นสูงได้ สองถึงสาม เมตรเลยนะคะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนอง

อากาศร้อนอบอ้าวไปเลยค่ะ

ในจุดที่น้ำไม่ไหล

ถ้าไปเที่ยวคลองไปเที่ยวน้ำ

หมายถึงน้ำท่วมขังแบบนี้ในนาแบบนี้ค่ะ

ถ้าเราเอาเท้าที่ไม่ได้ใส่

แต่ถ้าใครเผลอสัมผัสไปแล้วแบบนี้
กลับบ้านล้างเท้าด่วนค่ะ